โอ้โหเมื่อวานเป็นประเด็นมากนะช่วงแบบค่ำมา
ด้อมส้มดีใจได้ประมาณสามวิ

ซิดเลยซิดเลยจริงเพราะอะไร
เพราะว่าตอนแรกที่บอกว่ากรกตมีคำสั่งออกมา
ปัดตกสามคำร้องถูกไหม
ที่ร้องกรณีคุณพิธาถือหุ้นสื่อ
อ่านพาดหัวเท่านี้เหมือนจะดีใจ

แต่มีแต่ตัวโตเลยค่ะ

คุณผู้ชมคะจะได้ยินคำว่ามาตรา๑๕

รู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครสส แต่ยังฝืนแต่ยังสมัครโทษหนักมากนะ ตัดสิทธิ์แต่ยังสมัคร อืม
การเมืองถ้าผิดจริงนะยี่สิบปีค่ะ ยี่สิบปีตอนนี้อะสมมตินะคุณพิธาสี่สิบสองใช่ป่ะ ตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปีคือเท่าไหร่หกสิบสองเลยนะ ฮะ ครับ ที่บอกว่าเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเนี่ย ไม่ใช่แค่เพิกถอนสิทธิ ค่ะ
ในการลงสมัครนะคุณไปเลือกตั้งไม่ได้
ด้วยอะ เออ ยังยังนะยังยังไม่โดนนะ ค่ะ แล้ว
ยังไม่โดน เล่าเรื่องข้อกฎหมายนะใจเย็นนะใจเย็น อธิบายให้ฟังเฉยๆทีนี้คุณผู้ชมค่อยๆฟังค่อยๆไล่เรียงค่อยๆดู
เพราะว่าอะไรตอนแรกที่เราเห็นข่าวมาเรื่องการร้องถือหุ้นสื่อ
เราจะเห็นนักร้องสามคนที่เป็นข่าว มีใครบ้างนะคุณศรีสุวรรณมีมีคุณสนธิยา ครับ
มีคุณเรืองไกร นี่ค่ะคุณผู้ชม แล้วเมื่อวานนี้การประชุมของทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากกตเนี่ยมีมติออกมาเป็นเอกฉันท์หกเสียงไม่รับสามคำร้อง ที่ดิฉันบอก
กรณีนี้นี่แหละคุณพิธามีคุณสมบัติต้องห้ามตามรัฐธรรมนูลในการลงสมัครรับเลือกตั้งสส
ยื่นคำร้องเกินระยะเวลาที่จะสั่งรับคำร้อง ทีนี้ คุณผู้ชมต้องมาดูต่อไปค่ะว่า อืม
กรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณพิธารู้อยู่แล้ว ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะลงสมัครสส อืม
แต่ยังลงสมัครอันนี้มันจะหนักกว่าเดิมนั่นแปลว่ากกตนะนะคือปัดตกสามคำร้องไปใช่ไหม
แต่กรกตบอกว่าเดี๋ยวจะพิจารณาเรื่องนี้เองมาตราหนึ่งห้าหนึ่งนี่แหละ
คือกรกตก็มองว่ามีเหตุอันควรสงสัยว่าคุณพิธาเนี่ยรู้อยู่แล้วอย่างที่พี่น้ำแข็งบอกใช่ไหม
ทีนี้คณะกรรมการสืบสวนไต่สวนที่ได้รับตำแหน่งเนี่ยจะดำเนินการตามขั้นตอนตามระยะเวลาที่มีการกำหนดเอาไว้ในระเบียบต่อไปนะ
แล้วพอได้ยินคำว่าอะไรนะมาตราหนึ่งห้าหนึ่งใช่ไหม
คำนี้พอได้ยินปั๊บเนี่ยเราก็ต้องมาดูรายละเอียดมาตราหนึ่งห้าหนึ่งของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเอ๊ะรายละเอียดมันเป็นยังไง
เนื้อหาเนี่ยเขาบอกว่าผู้ใดที่รู้อยู่แล้วว่าตนไม่มีสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง
เนื่องจากขาดคุณสมบัติหรือว่ามีลักษณะต้องห้าม
ไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร
สมัครรับเลือกตั้งหรือทำหนังสือยินยอมให้พักการเมืองเสนอรายชื่อ
เพื่อสมัครรับเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ
เอาง่ายคือรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์แต่คุณยังสมัคร
อันนี้มีความผิดระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี

และศาลให้สั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด ยี่สิบ ปี
ฟังหน้านี้แล้วใจไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่
เรื่องนี้ค่ะต้องถามทางอดีตกกตหน่อยละกันค่ะ
นายสมชัยศรีสุทธิยากร มีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะแสดงความเห็น
กรณีนี้นั่นแหละกรณีที่กรกตไม่รับคำร้องหุ้นสื่อของสามนักร้อง
อย่างคุณเรืองไกรคุณสนทิยาคุณศรีสุวรรณเนี่ยแต่รับไว้เอง
ในฐานะความปรากฏเพื่อดำเนินคดีมาตรา

ไม่รับคำร้องของผู้ร้องแต่รับเป็นความปรากฏแปลว่าอะไร
แปลว่ากรกตจะรับเป็นเจ้าภาพเองในเรื่องนี้
ที่พวกคุณมายื่นมันหมดเวลาแล้ว
แต่สิ่งที่คุณยื่นกรกตเห็นแล้วเดี๋ยวจะทำหน้าที่เอง
ใช่ อันนี้คุณสมชัยโพสต์ไว้สี่ข้อนะ อันนี้ข้อหนึ่งแล้วนะ เออ
ข้อหนึ่ง ข้อสองค่ะดำเนินคดีอาญามาตราหนึ่ง

ใช่ ถ้าเกิดว่ากกตเนี่ยนะพบว่าคุณพิธาสมัครโดยขาดคุณสมบัติของกกต.
คือกรกตก็จะแจ้งความดำเนินคดีผ่านตำรวจอายการไปสารอาญาได้เลย
อันนี้ไม่ต้องพึ่งสารรัฐธรรมนูญนะโทษเมื่อกี้อย่างที่บอกไง
จำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ปรับ สองหมื่นถึงสองแสน แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ยี่สิบ ปี
นี่กฎหมายอาญาใช่ไหม ค่ะ แต่ส่วนใหญ่คุณผู้ชมที่ผ่านมา ถ้าถึงช่วงเวลาแบบนี้แล้ว
กรกตมักจะไม่เลือกเส้นทางนี้จะไปเลือกส่งให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัย
ค่ะ แล้วก็สามการร้องคดีถือหุ้นสื่อเนี่ยยังร้องได้หลังจากมีการรับคำร้องสสแล้ว อ่า
อันนี้มาตรา แปดสิบสอง ของรัฐธรรมนูญ โดยสสห้าสิบคนหรือว่าสวยี่สิบห้าคน
หรือว่ากรกตร้องเองในฐานะความปรากฏเพื่อให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหม

สรุปข้อสี่ง่ายๆของคุณสมชัยบอกเอาไว้ว่าสรุปหนักกว่าเดิมครับ
แต่ผมอยากจะนำเรียนคุณผู้ชมไว้ดอมน้ำแข็งแล้วก็นะครับคนที่ติดตามการเมือง
ไม่ต้องห่วงเพราะว่ากรกตเนี่ยเขาสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย
เอาโปร่งใสไม่มีแล้วนะ ไปไหนอะ เฮ้ยเขารีแบรนด์

โปร่งใสเที่ยงธรรมอันนั้นอันเก่า อันนั้นอันเก่าแต่เขาเขาเขา rebrand ไง ทำวิสัยทัศน์ขององค์กรใหม่ ครับ อ๋อชอบด้วยกฎหมาย
ไม่ต้องห่วงเพราะว่าท่านทำงานด้วยความสุจริตเที่ยงธรรมและชอบด้วยกฎหมาย

ที่บอกว่ารีแบนเนี่ยคือเพิ่งจะรีแบนล่าสุดนะเพราะอะไร

คุณผู้ชมถามว่าคุณพิทาเครียดหรือเปล่า

เดินสายที่เปลี่ยนเกาะภูเก็ตให้เป็นสีส้ม

แล้วก็ว่าที่สอสอของพระเก้าไกล

ตามคำเรียกร้องของผู้ประกอบการผ้าไทยไง

เหมือนที่คุณลิซ่าแบล็คพิงก็ใส่มาแล้ว

และนี่ครับก็ใส่เสื้อผ้าบาติกมัดย้อม
มาเจอด้อมส้มที่รออยู่ที่สนามฟุตบอล
หน้าที่ว่าการอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตครับ

แล้วก็นำเสื้อผ้าบาติกมามอบให้ครับ

คุณพิธาก็ไปเจอกับ

มาต้อนรับกันครับข้างเลยครับ

อ้าว
ภูเก็ตเลย ภูเก็

โอเค

เวลาสี่ปีที่เหลือ

ได้ถ้าพวกเราร่วมมือกัน

คนเอามามอบให้อาจจะลืมไปครับ
คำถามคือที่พี่น้ำแข็งเล่าเรื่องถือหุ้นสื่อไอทีวี
แล้วอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากรอดีตก

แล้วถ้าคุณพิธาโดนตัดสิทธิ์ ส้มหล่นไหมอะ
ส้มจะไปหล่นที่แคนดิเดตนายกของพรรค

ก้าวไกลเสนอคนเดียวเออเสนอคนเดียว คนเดียว เรื่องนี้ก็ต้องไปถามคุณเศรษฐา
ทวีสินครับ คุณเศรษฐาเนี่ยไปประชุมทีมเศรษฐกิจของพรรคนะ ค่ะ
หลายฝ่ายก็จับจ้องว่าอาจจะอาจจะนะเป็นตัวสอดแทรกมารับตำแหน่งนายก
ถ้าเกิดว่าเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองกับ
คุณพิธาเนี่ยคุณเศรษฐาบอกตอนนี้
อยากให้กำลังใจอยากให้คุณพิธาจัดตั้งรัฐ

คุณเศรษฐายังบอกอีกว่าไม่ได้คิดไปไกลถึงขนาดว่าจะมาเสียบรับตำแหน่งแทนนะ
ต้องให้เป็นหน้าที่ของพักอันดับหนึ่งก่อน
ส่วนที่ครอบครัวชินวัตรเห็นว่าคุณอุ้งอิ๊งยังไม่เหมาะจะเป็นนายกตอนนี้
ก็คุณหญิงพจมานไงคุณแม่ที่บอกว่าน้องอิ๊งยังสามสิบเจ็ดใช่ไหม

แต่คุณเศรษฐายืนยันว่าคุณอุ้งอิ๊งเนี่ยมีความเหมาะสมเป็นผู้หญิงเก่ง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทยคงไม่ได้ใส่ชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกหรอก

เป็นกำลังใจให้อยากให้คุณพิธาตั้งรัฐบาลได้สำเร็จครับ
เพราะว่าเราก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันนะครับก็อวยพรให้สำเร็จแค่นั้นเอง
ไม่ได้ไม่ได้เคยคิดนะครับอันนี้เป็นหน้าที่ของทางของของทางพรรคก้าวไกลนะครับ
เขาก็มีขั้นตอนของเขาเขาเป็นพรรคที่ได้คะแนนที่หนึ่ง

มีการคอมเมนต์จากครอบครัวชินวัตรนะครับว่าคุณอิงอาจจะยังไม่เหมาะกับการเป็นนายกตอนนี้ แต่ว่าถ้าคุณเศรษฐาเนี่ยมีความพร้อม
ผมเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนก็เห็น
ฝีไม้ลายมือแล้ววิธีการทำงานแล้วก็ก็อายุก็
เท่าไหร่สามสิบหก สามสิบเจ็ดแล้วใช่ไหมครับผมเชื่อว่าก็มีวุฒิภาวะดี
นะครับไม่งั้นคงไม่ใส่ชื่อเป็นแคนดิเดตหรอก

พรรคเพื่อไทยนะฮะ ครับ

คุณศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมพิทักษ์

ใช่ไงใช่ไงต้องเป็น
คุณศรีสุวรรณจัญญา

คุณผู้ชมครับลงนามในคำสั่งแล้วนะ
คำสั่งนายทะเบียนสมาคมกรุงเทพ
มหานครเพิกถอนคำสั่ง
รับจดทะเบียนจัดตั้งสมาคม

มีสมาชิกสามคนให้ถ้อยคำบอกว่าค่ะ

หมายความว่ามีชื่ออยู่ว่าเป็นสมาชิก
แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เป็นอะนะ

ระบุว่าไม่เคยร่วมประชุม
คณะผู้ก่อตั้งสมาคม

จึงไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด
ต้องเพิกถอนการจัดตั้งครับ

ถนนทรงสวัสดิ์เขตสัมพันธวงศ

เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นล็อกกุญแจเอาไว้

คุณศรีสุวรรณนั้นหรือเป็นคนเช่า
เช่าเช่าทำอะไรครับท่านเปิด
เช่าเป็นโกดังเก็บเครื่องครัว
พบเห็นคนเข้ามาที่นี่บ้างไหมท่าน มีไหม?

มาไม่เคยเห็นกลุ่มคนมา
ประชุมอะไรกันแม้แต่ตัวเจ้าของคนเช่าก็คือคุณศรีสุวรรณก็ไม่เคยเห็นเข้ามาที่นี่ครับ

คือเครื่องครัวอยู่ข้างในแต่คนไม่เคยมาเลย นะครับ เออ
ขณะที่นะครับ โอ้ใครก็ตั้งตั้งฉายาให้ท่าน
มือสอยนักร้อง นี่ครับ นะครับ อ๋อ ป๋าเสรี
มอบหมายให้ทนายไปร้องแล้วก็ตรวจสอบสมาคมของพี่ศรี

จะดำเนินการอะไรกับคนที่มีปัญหาแกก็จะถามแฟนคลับ

ครั้งนี้ถามว่าจะจัดการ จะจัดการกับ
คุณศรีสุวรรณอย่างไรนะครับถ้าดำเนินคดีกดไลค์นะครับ

เขาเรียกกันว่าอะไรนะเสรีพิสุทธิ์โพ เออ

การจัดการนักร้องทีละรายทีละราย
อาทิตย์ที่แล้วนี่คุณ คุณสนธิยาปะ คุณสนธิยา สวัสดีไง
ก็มีการถามแบบนี้เหมือนกันกดไลค์กดเลิฟเนี่ยอ่า
แต่ไอ้ที่กดไลค์กด love ไอ้รอบนั้นห่างกันแบบ

จะให้ดำเนินคดีกับคุณสนทิยารอบนู้น
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูว่าว่าจะเป็นยังไงนะ

เราสามคนบอกแล้วว่าดู ข่าวไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้าง ค่ะ ใช่
เมื่อกี้นะครับพูดฝั่ง

ถามจริงพี่พี่หนักใจไหมเนี่ย
ต่อไปจะใช้เลขาธิการองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนุนไทยไม่ได้แล้วนะ

น้องนักข่าวพี่ศรีไม่ได้หนักใจอะไรเลย

อ่าจะจะไปเป็นแบบนั้นจะไปเป็นแบบนั้น
แล้วทำไมจะเป็นนักร้องอิสระไม่ได้ล่ะ

เนื่องจากว่าท่านอาจจะอายุมากแล้ว
อายุแปดสิบกันไปแล้วนะครับ
การที่เจ้าหน้าที่ของกรมการปกครอง
โทรศัพท์ไปสอบถาม นะครับข้อมูลเนี่ย
ท่านก็อาจจะฟังอาจจะไม่ถนัด
ก็ให้ข้อมูลอาจจะ ผิดหลงไป
นะครับแล้วก็หลายท่านบางท่านก็บอกว่า ตัดรำคาญ
ก็ตอบไปอย่างนั้นแหละอย่างนี้เป็นต้น
ผมก็ยังทำหน้าที่ตรวจสอบนักการเมืองพรรคการเมือง
แล้วก็ข้าราชการระดับสูง ต่อไปนะครับ
ก็เหมือนเหมือนหลายท่านอย่างพี่เรืองไกรท่านก็เป็นนักร้องอิสระไม่ใช่หรือ
สนทิยาก็เป็นนักร้องอิสระไม่ใช่หรือ
ทำไมศรีสุวรรณจะเป็นนักร้องอิสระไม่ได้
อ่าหลังจากนี้ก็จะเป็นคุณศรีสุวรรณจันยานักร้องอิสระ
แต่ทีนี้เพิ่งจะมีความเห็นมาของอาจารย์สมชัยศรีสุธิยากร
คือท่านก็แฟร์ท่านก็บอกว่าในสังคมประชาธิปไตย
ก็ต้องมีคนที่ทำหน้าที่นักร้องแบบนี้แหละ
เป็นการปกป้องสิทธิในฐานะประชาชนไง
ถ้าเราเห็นว่าเฮ้ยนักการเมืองคนนั้นคนนี้มีอะไรที่น่าเคลือบแคลงสงสัย